เจาะ

ขึ้นชื่อว่าเป็นนางร้ายมือวางอันดับตบ
ต้องยกให้แม่เมปฏิดาเขานะคะ
ยุคหนึ่งนั้นชีก็เคยจิกตบจิกตบ
และแม้จะร้างราไปนานแต่มาเจอช่างแต่งหน้ามือทองอย่างนุ้งฉัด
ทำอะไรไม่ถูกใจ มันก็ต้องเจอแบบเนี้
ถ้าหากใครทำให้ฉันต้องช้ำไม่ว่าเรื่องอะไร
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควันของเรียมหวนคิดผิดแล้วขมขื่น
ได้รักมากแค่ไหนก็คืนให้ไป เออ

มวยถูกคู่ไม่รู้จะเชียร์ใครดีคะซิส
รู้แต่ว่าแม่เมย์สวยมาก Pardon?